เรื่องของการท่องเที่ยวและการพัฒนาพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว
โดยเฉพาะพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เรื่องของธรรมชาติก็ต้องอนุรักษ์
เรื่องของชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์
การสร้างอาชีพก็ต้องมีให้ต่อชาวบ้านด้วย
วิถีชีวิตของชาวบ้านก็ยังคงต้องคงอยู่
ทุกอย่างต้องไปด้วยกันด้วยความกลมกล่อมแล้วก็ผสมผสานกัน
ดังนั้นจะกลมกล่อมผสมผสานกันอย่างไร
เรามีพื้นที่ที่เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
เขาหินปูนโผล่พ้นน้ำรูปร่างแปลกตา

ถูกล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์
นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ถูกเรียกขานว่า

เขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราธานี

ไม่ใช่เพียงความสวยงามของธรรมชาติเท่านั้นที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสแบบใกล้ชิด
แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของที่นี่นำมาสู่การสร้างศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวคลองคะ
ที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาศกได้ริเริ่มจัดสร้างในรูปแบบแพรเชิงอนุรักษ์
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ต่อยอดไปสู่การทำงานร่วมกันกับชุมชน
โดยการเปิดโอกาสให้เขาได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเกิดของตัวเอง
ก็มาร่วมกับชุมชนนะครับในการทำความเข้าใจนะครับว่าตรงนี้มันเป็นสมบัติของเขาในส่วนหนึ่ง
ที่มาช่วยกันดูแลรักษานะครับ ซึ่งอุทยานเจ้าหน้าที่เราก็ จะได้ มีชุมชนนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตา
ผมถือว่าส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ช่วยเราได้อย่างมากนะครับว่าตัวชุมชนเองกระจายอยู่รอบพื้นที่เรา
แล้ว การท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นรายได้หลักของเขาไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้อย่างเช่น
เรือผู้ประกอบการนะครับที่มา วิ่งรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเรือหางยาวเนี่ยซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้รายได้เขาเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนมาก
ซึ่งก็ทำให้เขาได้เข้าใจนะครับว่าในการที่มาดูแลทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนอกจากทำให้ป่าสมบูรณ์แล้วนะครับ
ยังเป็นการพัฒนาแหล่งเที่ยวนะครับให้เขาด้วยอีกทางหนึ่ง
ระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาศกได้เริ่มต้นพัฒนาระบบการจัดการทรัพยากรธรรมชาติภายในศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวคลองคะ
รวมทั้งปรับพื้นที่ศูนย์ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมชาวใต้ สอดแทรกไว้ภายในโปรแกรมการท่องเที่ยว
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและเรียนรู้การใช้ชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว
ทำให้ปัจจุบันแพคลองคละกลายเป็นแพต้นแบบเพื่อนำร่องให้แพเอกชนในพื้นที่เดียวกันทั้ง สิบสอง ราย
ดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน
พื้นที่คลองคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ขณะนี้ถูกปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักอนุรักษ์นะคะ
และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
รายได้ที่มาจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินายภัยรัตน์เกตนุสิทธิ์ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
หลังการสร้างเขื่อนเสร็จสิ้นจนมีการต่อยอดปรับพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนั้น
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ทำอาชีพประมงและการเกษตร ต่างเปลี่ยนอาชีพและหันไปให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อุทยานเขาศก
เพราะเขาได้รับความรู้ในการเป็นไกด์นำเที่ยวและทักษะภาษาเพิ่มมากขึ้น ถามว่าทำไมไปกับ หน่วยงานที่เขาอันนั้นเราคือเราต้องการ
ให้เป็นระเบียบ ไปตามระเบียบที่ว่าถูกกฎหมาย จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราถูกกฎหมายเราไปได้หมด อ่าหนึ่งอย่าไปฝ่าฝืนสอง บางสิ่งบางอย่างที่เขาให้โอกาสเรานะอ่า บางทีก็ถ้าเราจัดถูกอ่า
ไปตามแนวทางที่ถูกต้องหน่วยงานก็ มี
ยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าว่าเราไม่ไปให้ถูก
บางสิ่งบางอย่างถึงที่ปิดเราก็หลีกไม่ได้
การให้ความร่วมมือของคนในชุมชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาศก
ปัจจุบันมีเป้าหมายร่วมกันชัดเจน คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
บวกกับจุดเด่นของพื้นที่ที่สวยงามทำให้การท่องเที่ยวที่นี่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวมีมากถึงวันละกว่าพันคน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี
แน่นอนว่าการเติบโตในทุกๆด้านล้วนเอื้อประโยชน์ด้านรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชน
กับขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยว ภายใต้เงื่อนไขที่จะต้องดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อคงความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พร้อมให้ทุกคนกลับมาเยี่ยมเยือนไม่รู้จบ
วรชิตวงทองถ่ายภาพ ระวิการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน